คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของลอตเตอรี่กันหน่อยค่ะลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาก็แปลกใจเหมือนกันนะคะ
ทำไมมันมีเรื่องอลละเวงหลายที่จริงก่อนหน้านี้ก็เล่าไปที่สกลนครแล้วก็มามีที่นครปฐม
เล่าเรื่องที่นครปฐมกันหน่อยนะคะที่นครปฐมเนี่ยคนซื้อชื่อว่านายละม่อม
คนขายชื่อว่านายโกศลนายละม่อมบอกว่าจำได้ว่าไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
สองใบสิบสองล้านบาทเพราะว่าซื้อไปก่อนหน้านี้จ่ายเงินไป
แต่จะซื้ออีกสองใบจำได้ว่าเลขสวยว่าเลขเนี้ยมันถูกรางวัลที่หนึ่งอะ
แต่อีกสองใบนี้ที่ถูกรางวัลเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินเพราะกลัวเมียด่าก็เลยยังไม่ได้จ่ายเงิน
แต่จำได้ว่าซื้อทีนี้ก็โอ้โหต่างฝ่ายก็ต่างให้ข้อมูลจนสุดท้าย
เอางี้ไหมล่ะสาบานกันไหมล่ะก็ท้าสาบานกันอีกแล้ว
ทีนี้ค่ะทางฝั่งของคนขายเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
นายโกศลคนขายลอตเตอรี่ไปกับทนายเลยทนายอาทิตย์
ไปที่สพนครชัยศรีหอบหลักฐานไปนะคะ
บัญชีธนาคารกรุงไทยสองบัญชีแยกเป็นบัญชีส่วนตัวที่ใช้ในการโอนซื้อลอตเตอรี่
และบัญชีที่ถูกรางวัลมายื่นเป็นหลักฐานค่ะ แล้วก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะ
นายโกศลบอกว่าวันนี้นำหลักฐานมายื่นเพิ่มเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เคยมาให้ปากคำแล้วครั้งหนึ่งบัญชีที่นำมาแยกเป็นสองบัญชี
บัญชีแรกเป็นบัญชีส่วนตัวของผมใช้ในการซื้อขายลอตเตอรี่
โดยเฉพาะหน้านี้เขาเปิดโชว์ให้ดูเลยนะ
หน้านี้ดูเลยใครซื้อลอตเตอรี่เนี่ยจะทยอยโอนเงินไป
ก็คือลอตเตอรี่งวดหนึ่งมีนาคมใช่ไหมคะคนซื้อก็ต้องโอนเงินไปก่อน
ก่อนวันออกรางวัล ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ไม่มีการโอนเงินจากลูกค้าชาวเมียนมาและไม่มีใครแสดงตัวตน
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปขึ้นเงิน ซึ่งจะไปโยงกับบัญชีที่สอง
ที่นำมาให้ดูเป็นบัญชีที่มีเงินอยู่ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นบาท
หักภาษีสามหมื่นบาทซึ่งพอเปิดบัญชีเสร็จ
ได้ถอนเงินปิดบัญชีทันทีหลังจากนั้นก็เป็นข่าวว่ามีแรงงานเมียนมา
ถูกลอตเตอรี่จนมีการแบ่งเงินตามที่มีข่าว ส่วนที่อีกฝ่ายมาแย้งว่า
ตัวเองเนี่ยไปเอาลอตเตอรี่จากแผงอื่นมาขายก็ยอมรับว่าบางครั้งเลขที่ลูกค้าอยากได้
ตัวเองไม่มีก็ไปเอาจากแผงอื่นมาขายซึ่งมันเป็นวิถีของคนขายลอตเตอรี่อยู่แล้ว
อีกฝ่ายไปวนเวียนที่บ้านหลายรอบแล้วตัวเองไม่ยอมออกมาเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากเจอใคร
ผมอยากอยู่ในบ้านก็เลยให้ญาติออกมารับหน้าไปก่อน
นักข่าวก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้กล้าไปสาบานที่วัดพระแก้วไหมล่ะ
เพราะอีกฝ่ายนึงเขาท้าเลยนะนายโกศลก็เลยบอกว่าไม่กลัว
เพราะที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่จริงอีกฝ่ายนึงพูดมันไม่จริง
จะไปวัดไหนก็ไปพร้อมไปทุกวัดพร้อมที่จะสาบาน
ส่วนทนายความนะคะก็บอกว่าคือที่ให้ทนายความมาช่วยเนี่ย
เพราะตัวเองไม่รู้เรื่องกฎหมายจบแค่ปหกก็ต้องให้ทนายมาช่วยชี้แนะ
ว่าผมจะต้องยังไงต่อจะสู้คดียังไง

ก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรก็ต้องอาศัยทนายพี่
เพราะผมก็คนไม่ค่อยมีตังค์ ก็เห็นเห็นบ้านผมอยู่
ก็ไม่ได้ว่ามีอะไรร่ำรวยคนคนจนอะพี่พูดง่ายเนอะ
หาเช้ากินค่ำอย่างนี้ไม่มีครับ
น้อยใจว่าผมไปทำอะไรให้ถึงมาทำกับผมอย่างนี้
เดินเดินผ่านไปซื้อมาซื้อหวยไป
ด้านในเขียวพี่ชายของนายโกศลพ่อค้าขายลอตเตอรี่

บอกว่าตอนนี้สงสารน้องชายมากกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะมาเจอกับเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้สองรอบภายในงวดเดียวกัน
ก่อนหน้านี้อีกฝ่ายมาถึงบ้านมาหลายรอบด้วย

ยืนยันว่าน้องชายบริสุทธิ์ไม่ได้ยักยอกไม่ได้โกหกค่ะ นอนก็ไม่ได้นอนกินก็ไม่ได้กินกินก็กินไม่ลงอะกินแบบกลืนกลืนอะไรไม่ได้เลยวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ย
ไม่ได้ขายครับ สภาพจิตใจ มันย่ำแย่จริงๆทั้งครอบครัวเลย ครอบครัวก็เป็นห่วงเราพอเห็นเราเป็นอย่างนี้ก็ เขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ ยืนยันครับ เพราะอะไร ความบริสุทธิ์ใจของน้องชายเรา
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยคือไม่มีจริง
ครับผมก็ต้องยืนเคียงข้างเขาเพราะเขาอยู่คนเดียว
เขาเมียก็ไม่มีอยู่กับเตี๋ยสองคน
เขาก็ไปหาเงินมาเลี้ยงเตี๋ยสองคน
คุณผู้ชมคะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ก็มีนักเสี่ยงโชคก็ไปกราบไหว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงกลางวันเพราะว่าวันนี้ก็
ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงเย็นด้วย ทีนี้ค่ะนายละม่อม นายละม่อมบุญเสือ
ก็ไปทำงานตามปกติ แล้วก็บอกทีมข่าวว่าโอ้โหฟังนายโกศลให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตั้งแต่เมื่อวาน
มันยังมีเรื่องคาใจหลายอย่างนะเกี่ยวกับการดึงหรือไม่ดึง
หรือไม่เก็บลอตเตอรี่เอาไว้กับตัวเนี่ยเพราะเขามั่นใจว่านายโกศลพ่อค้าขายลอตเตอรี่
รับปากเขาว่าจะเก็บเอาไว้ให้เพราะว่าซื้อขายลอตเตอรี่กันมานานมากแล้ว
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยบอกให้นายละม่อมจำลองเหตุการณ์วันที่ซื้อลอตเตอรี่
ให้ดูหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้นเดี๋ยวลองดูค่ะ
ใช่ เนี่ยรถเครื่องจอดเลยสามเจ้าสี่เจ้าอย่างนี้ครับ
สามเจ้าสี่เจ้าตรงนี้ แล้วตอนเราเลือกคือเราเลือกยังไง ใช่
คือคือเลือกแผงแผงมันตั้งใช่ไหมแผงผมก็ดึงมาจากแผง
ดึงดึงมาดึงมาส่งให้เขาคือมีพี่มีพี่แจ๊คอ่า
แล้วก็มีภรรยาครับแล้วก็เรียกกัน ก็เดินมาเจอเห็นเขากำลังเก็บอีสี่ใบที่จ่ายตังค์แล้วนะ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

แล้วใบนั้นถ้าท่านยังจำได้นายกุศลเสื้อเขียวเนี่ยนะครับ

เคยมีข่าวว่าแรงงานชาวเมียนมาสองสามีภรรยาฝากนายจ้างซื้อ

แล้วนายจ้างไม่ขึ้นเงินไม่เอาเงินมาให้อะไรประมาณอย่างนี้

ซึ่งตอนนั้นนายจ้างก็ออกมาแถลงข่าวบอก
ผมไม่ได้ขอแบ่งเงินจากจากแรงงานเมียนมา

แต่คนขายเนี่ยที่เขายังเก็บลอตเตอรี่ไว้เนี่ย
เขาขอแบ่งก็ต้องเจรจาให้แบ่งคนละสามล้าน
นี่คือคือลอตเตอรี่ของในแผงนายโกศลเนี่ย
ซึ่งเขาบอกเขาไปขึ้นเรียบร้อยแล้วถูกไปแค่ใบเดียว
แต่ว่านายละม่อมจะมาเอาจากไหนจะมาสองบงสองใบสั่งไว้ไม่มี

จากการแถลงข่าวของนายโกศลที่นำภาพแผงลอตเตอรี่ของเขามาให้สื่อมวลชนดูเนี่ย
ว่านี่คือแผงของเขาที่ขายในวัดสว่างอารมณ์งวดที่เป็นปัญหานะครับ
แต่ว่ามีคนบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

เราก็เลยเอาภาพนี้ไปให้ลูกศิษย์วัดสว่างอารมณ์ดูนะครับ
อย่างสองคนนี้เขายืนยันเลยบอกนี่ไม่ใช่แผงขายลอตเตอรี่ของนายโกศล

แผงของเขาจะยาวสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แผงเล็กไม่ใหญ่เท่ากับภาพนี้

ก็เป็นพับอย่างนี้แต่เล็กกว่านี้
เออประมาณห้าสิบเซนใช่ประมาณนี้
โกศลที่แถลงกับสื่อมวลชนเมื่อวานบอกทุกครั้งที่ขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้า
จะถ่ายรูปแผงแล้วส่งให้ลูกค้าดูทางไลน์นะฮะ
แต่ภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยแผงนี้มีการหยิบลอตเตอรี่บางเลขออกไปนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าหมายความว่าเป็นภาพที่ถ่ายหลังการซื้อแล้ว

เราได้ข้อมูลมาว่าแผงที่ทุกคนเห็นนี่เป็นแผงของในเขียวเป็นพี่นายโกศลนะฮะ
ไม่ใช่แผงของนายโกศลนะครับ ซึ่งยังไงเดี๋ยวต้องรอฟังเจ้าตัวอีกทีนึงนะฮะ
ขณะเดียวกันเราได้คุยกับทางท่านเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์นะครับ
ท่านก็บอกกับไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของผู้ซื้อกับผู้ขาย
ทั้งสองฝ่ายต้องมีศิลธรรมต่อกัน ทางวัดก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยหลวงพ่อบอกนะฮะ
ซึ่งคิดว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างรู้ดีแก่ใจนั่นแหละ ว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง
เรื่องลักษณะการซื้อการขายนี่มันก็เกิดคำว่าสมยอมกัน แต่ผู้ซื้อก็ดีหรือผู้ขายก็ดีจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องอยู่ที่ความบริสุทธิ์ใจ
แต่ทุกคนต้องมีศีลธรรม พ่อค้าก็ดี ผู้ผู้แม่ค้าก็ลูกค้า เราทำอะไรก็ขอให้ มีศีลธรรมหน่อย ทำอะไรอย่าเอารัดเอาเปรียบกัน
บอกโยมทุกคนเนอะ ไอ้เรื่องไอ้ลอตเตอรี่เรื่องหวยถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าไปยุ่งมากเลย ทุกคนมีอาชีพมีหน้าที่ ทำอาชีพหน้าที่ดีที่สุดดีกว่า ไอ้เรื่องหวยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่าไปไป ไปบ้ากับมันมาก
เอาเป็นว่า ยี่สิบ มีนาคมนี้นายละม่อมฝ่ายลูกค้าเขาขอท้าสาบานกับนายโกศลพ่อค้าลอตเตอรี่นะฮะ บอกว่าจะมาที่วัดพระแก้วที่กรุงเทพเลยนะครับตอนเช้าก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นกลับไปที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครชัยศรีนครปฐมเพื่อสาบานต่ออีกซึ่งนายโกศลรับคำท้านะฮะยี่สิบมีนาคมนี้นะครับส่วนทางคดีความนะครับผู้กำกับการสภ.นครชัยศรี บอกว่าตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานจากพนักงานสอบ
ได้เชิญคู่กรณีมาสอบปากคำแล้วเชิญพยานมาสอบปากคำแล้ว แต่คู่กรณีสองฝ่ายก็มีพยานหลายปากเหลือเกินตอนนี้ต้องทยอยเรียกมายังสอบสวนไม่หมดนะฮะสำนวนคดีนี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับเนื่องจากมันมีผลได้ผลเสียกับทั้งสองฝ่ายนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายไหนนะฮะตำรวจบอก นะครับ ค่ะ